คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของปลายทางคนโกงกันบ้างดีกว่า
จำคดีภูมิกับโจ้ได้ไหมต้องจำกันได้แหละคดีดังนะครับ
มันมีประเด็นที่ปปชมีมติให้ยึดทรัพย์มูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้าน
และอีกประเด็นหนึ่งตอนสมัยที่ภูมิกับโจ้เป็นตำรวจอยู่
ไปหาช่องโหวช่องว่างของกฎระเบียบของกฎหมาย
ในการไปประมูลรถหรูหนีภาษี
ซึ่งประเด็นนี้นะฮะปปชตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเป็นที่มาของทรัพย์สินจำนวนมหาศาล
ทรัพย์สินจำนวน สามสิบสอง รายการ มูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ที่ประกอบด้วยเงินฝากธนาคาร

ของพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์
ซึ่งคณะอนุกรรมการไต่สวนปปชมีมติให้ยึดไว้ตรวจสอบนั้น
เป็นประเด็นสำคัญที่ปปช.สรุปส่งสำนวนไปยังอัยการสูงสุด
เพื่อส่งสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
เพื่อพิสูจน์ว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่มีมาจากการกระทำทุจริตในหน้าที่หรือไม่ เบื้องต้นอนุกรรมการไต่สวนพบว่า
รายการทรัพย์สินที่ได้มาไม่สัมพันธ์กับรายได้
เกินกว่าฐานะหรือเกินกว่ารายได้จากราชการที่พึงมี

กรณีการจับรถยนต์หรูที่ลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านมายังประเทศไทย
ซึ่งผู้กำกับโจ้มีชื่อเป็นหนึ่งในผู้ปฏิบัติหน้าที่
เพราะมีข้อมูลการจับกลุ่มรถยนต์หรูจำนวนมาก
ในช่วงที่ผู้กำกับโจ้ดำรงตำแหน่งในพื้นที่

คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติบอกว่า
ทำไมจึงมีการไปจับรถหรูได้กว่า สี่ร้อย คันในหลายคดี
แล้วจับเสร็จก็นำส่งกรมศุลกากร
จากนั้นกรมศุลกากรนำออกมาประมูลขาย
จึงต้องไปต่อยอดว่าเป็นการดำเนินคดีโดยชอบหรือไม่
หรือมีการวางแผนร่วมกันทำเป็นขบวนการ

เพื่อหวังผลจากเงินเปอร์เซ็นต์หรือเงินสินบนรางวัลนำจับ
คดีนี้แม้จะยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาและตรวจสอบที่มาของทรัพย์สินว่า
เกี่ยวพันกับพฤติกรรมแห่งการจับกุมรถหรูลักลอบนำเข้าหรือไม่
แต่เป็นกรณีศึกษาสำคัญของการทุจริต
ซึ่งแสวงหาผลประโยชน์จากช่องว่างของกฎระเบียบภาครัฐ
ที่เปิดโอกาสตั้งแต่ขั้นตอนเงินสินบนนำจับ

เพราะทุกขั้นตอนเป็นช่องโวให้มีการทุจริตได้ทั้งสิ้น
การสืบสวนยังสะท้อนให้เห็นถึงข้อมูลและความเชื่อมโยงของขั้นตอนแต่ละขั้นตอน
ที่บ่งบอกถึงการวางแผนมาเป็นอย่างดี
จนสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง
และเป็นที่มาของการใช้ชีวิตที่หรูหรา

ทั้งเงินสดเงินฝากในบัญชีธนาคารบ้านที่ดินรถหรู
ก่อนจะเดินทางถึงจุดที่ถูกตรวจสอบ
จุดที่กำลังจะเดินทางไปสู่สถานีสุดท้าย
ปลายทางคนโกงที่มีโทษไล่ออกจากราชการ
ติดคุกและยึดทรัพย์รออยู่